เห็นดอกกวักมรกฏไหมคะคุณชนะ
กันว่าถ้าดอกกวักมรกฏมันออกดอกขึ้นมานะจะให้โชคให้ลาบแต่ต้องทำสิ่งนี้ค่ะ
กวักมรกตออกดอกแล้วค่ะ ออกดอกเมื่อไหร่บ้านเรามีโชคแน่นอน
ซึ่งรอบก่อนออกดอกครั้งแรก ถูกลอตเตอรี่สามงวดติดเลยค่ะ
เคล็ดลับอยู่ตรงนี้ค่ะ เวลาออกดอกหาด้ายแดง ด้ายแบบไหนก็ได้
ขอให้เป็นสีแดงๆเอามาผูกค่ะ ขอให้ร่ำรวย ขอให้โชคลาภเงินทอง
ไหลมาเทมาตลอดทั้งปีด้วยนะคะ
ถูกด้ายแดงแล้ว จ้า แต่ความเชื่อเขา

จะบอกว่าที่บ้านดิฉันมีแล้วเคยออกดอกนะ
นี่แล้วเป็นไงคุณได้ผูกด้ายแดงไหมคะ?
หือ หือ

เดี๋ยวรอรอมันออกดอกแล้วค่อยทำใหม่
แต่ก็เป็นความเชื่อของเขาแหละนะคะ
ก็มาแบ่งปันเคล็ดลับเทคนิคการขอโชคขอพรจากดอกกวักมรกต
อะต้นกวักมรกฏเป็นต้นไม้นำโชคคนก็นิยมปลูกประดับบ้านเอาไว้นะ
เพราะว่าทั้งดูแลง่ายสวยงาม
แล้วทางห่วงจุ้ยเนี่ยก็ถือว่ากวักมรกฏจะช่วยกวักเอาพลังบวกเอาสิ่งสิริมงคลเข้ามาในบ้าน

ความสวยงามของมันก็คือกิ่งก้านใบของมัน
แต่เมื่อไหร่ที่ออกดอกเนี่ยเขาก็เลยเชื่อว่ามันจะให้โชค

เมื่อมันออกดอกมาแล้วเราต้องรับโชคด้วยการเอาด้ายแดงไปผูก
เหมือนผูกรับขวัญรับโชคค่ะ
เธอบอกเธอทำแบบนี้แหละถึงถูกลอตเตอรี่ติดกันสามงวดแล้วจ้า เฮ้ยแฮตทริกแล้วเหรอ เฮ้ย สามงวด บอกเลยไม่
ธรรมดาแล้วแต่ใครจะเชื่อใครจะไปทำตามนะ
ก็ต้องขอบคุณเจ้าของคลิปติ๊กต๊อกอีกครั้งหนึ่ง